ถ้าต้องเป็นทีมทนาย
สุดในเทพ

พิจารณา การเดิน
ความเที่ยงธรรมและรวดเร็ว อาศัยอำนาจความ
กฎหมายวิธีพิจารณา บาง แห่งฮัล โหลจ้า
มาตราสามสิบ ประกอบ